คลิปที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านนะคะ
ดูแล้วอาจจะระแวงมากขึ้นเวลาที่เราไปซื้อของ ระแวงแล้วระวังมากขึ้น
ทำไมฮะ เพราะว่ามีการสลับถุงก็คือแม่ค้าที่ตลาด
เวลาเขาชั่งเนี่ยเขาก็ชั่งให้เห็นนะเลือกมาเลือกมา
เลือกกุ้งเลือกมา ครบเอาไปวาง กิโลเต็มครบ
และในช็อตที่จะเอาไปใส่ถุง เปลี่ยนถุง เปลี่ยนเปลี่ยนถุง
กุ้งอะไรมาก็ไม่รู้นะคะอยากให้ดูคลิปกันก่อนเนี่ยค่ะ
จังหวะนี้ก็คือเลือกมาได้ตัวที่ต้องการเอาไปชั่ง
พอไปชั่งเนี่ยนะคะใส่ถุง ปุ๊บ แม่ค้าใส่ถุงเรียบร้อย
มองทันไหมคะ เห็นไหม ไม่ทัน มองไม่ทันเกิดอะไรขึ้นเอาจริงๆ
ถุงที่ลูกค้าจะเอาค่ะหล่นไปอยู่ที่พื้น
โอ้โห และหยิบถุงที่ตัวเองตักไว้อาจจะเป็นกุ้งค้างคืน
กุ้งหลายวันแล้วอะไรก็ตามที่มันอาจจะไม่สด
จริงค่ะมือไวจริงนะคะแม่ค้ารายนี้นะคะนี่เป็นทั้งหมดของภาพ
ที่เป็นกลงของแม่ค้าชาวพม่าขณะที่ขายอาหารทะเลให้กับลูกค้า
เขาหยิบผิดหรือเปล่า หยิบหลายครั้งจัง มือมันไปพันกับอีกถุงนึง
ถือขึ้นมา เรามองโลกในแง่ดีมากนะคะ ก็คือนี่แหละค่ะเขาทำท่าเหมือนชั่งน้ำหนัก
แล้วก็สับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วครับเหตุการณ์นี้ถูกถ่ายแอบถ่าย
แล้วก็โพสต์แชร์ในสื่อออนไลน์มีคนเข้าไปดูมีคนเข้าไปคอมเมนต์
บอกว่าเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในแม่สอดกลงนี้นะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นกลงที่เกิดขึ้นที่ตลาดโนแมนแลนด์
มีพ่อค้าแม่ค้านี่มาตั้งร้านขายอาหารทะเล
เป็นสิบร้านเลยนะคะลูกค้าเขาก็เข้าไปซื้อหากัน
เพราะว่าไม่ทราบกลงคือบรรยากาศทั่วไปนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ออกไปแล้วบางคนก็อาจจะไม่ดู

ขายของทำแบบนี้ไม่จำเรินไม่มีทางรวย

ด้านพาณิชย์จังหวัดตากนะคะก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
สุ่มตรวจดูตาชั่งของบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
พบว่าตาชั่งก็โกงเกือบทุกตัวด้วยนะคะ
ทำให้จะต้องมีการชั่งมีตาชั่งตัวกลางไว้คอยบริการลูกค้า
เวลาที่ใครไปซื้อนะคะไม่แน่ใจถือถุงไปเลยค่ะ

ไปช่างตาช่างกลางจะได้รู้ว่าที่เราบอกว่าเราขอซื้อกุ้งสองกิโล
สรุปแล้วเป็นสองกิโลหรือว่าหนึ่งกิโล ครึ่ง

ไปสองสามตัวก็ถือว่านี่แหละเราก็ถูกไอ้นี่แล้วนะ

ลูกค้าบางคนเขาบอกว่าโดนโกงแบบนี้กลัวไหม
ลูกค้าบางคนนะคะบางคนบอกว่าไม่กลัวต้องรู้จักเลือก
และตัวเองต้องรู้จักระวัง

แต่นี่ระวังแล้วมองไปใต้โต๊ะไม่ทันไง
บอกว่าที่จุดนี้ราคาถูกถูกโกงบ้างก็ไม่เป็นไร

แต่จริงพ่อค้าแม่ค้าหลายคนเขาก็ดี
ก็มีบางอันเท่านั้นละมั้ง